ยายเนี่ยโอ้โหต้องปรบมือชื่นชมให้เลยนะคะ
ได้มีการเสียสละทรัพย์ของตัวเองส่วนหนึ่ง
แต่คุณตาบ้านนี้สิคะกลับผันตัวค่ะ

จากคนปกติทั่วไปมาเป็นช่างตัดผมแล้ว

อุ้ยทำได้ยังไงคุณตาไปดูหน่อยค่ะ
ชับเลยโอ้โหคุณตาค่ะลีลาลวดลายนี่ไม่ธรรมดา
ราวกับมืออาชีพ ต้องบอกว่าคุณตาท่านนี้ชื่อว่าคุณตาหารธรรมโม นั่นดิ
อายุหกสิบเก้าปีนะคะอยู่ที่ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
จะบอกเลยว่าคุณตาไม่ใช่ช่างตัดผมเลยนะคุณผู้ชม
แต่ช่วงกักตัวเนี่ยก็กักร้านด้วย
คือร้านค้าโดยเฉพาะร้านเสริมสวยใช่ไหมคะ
ก็ถูกควบคุมคือถูกปิดชั่วคราว
หลานของคุณตาเนี่ยปกติจะต้องตัดผมทุกวันอาทิตย์
อ้าวร้านปิดอะจะไปตัดที่ไหนผมยาวแบบนี้มันรุงรังอะ
คุณตาก็เลยเอาล่ะเดี๋ยวคุณตาจะเป็นช่างตัดผมให้เอง
ก็เลยไปซื้อปัตเตอร์เลียนนะคะจากออนไลน์มา
แล้วก็ฝึกตัดฝึกตัดกับหลานแล้วก็ลูกเขย
ตัดไปตัดมาเฮ้ย

แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ออกมาใช้ได้โอ

ถือว่าประหยัดเงินค่าตัดผมไปได้เยอะเลยนะคะ

ดิฉันว่ามันเป็นการใช้ช่วงเวลา
แห่งความสุขร่วมกันกับคนในครอบครัว

เอาหลานไปตัดผมตาอยู่บ้าน
แต่คราวนี้ตาได้ตัดผมให้หลานมันดีมากนะคุณผู้ชม
หลานนั่งนิ่งเลย ค่ะ นิ่งเพราะว่า

ตาครับเหลือหูไว้ให้ผม
ตาบอกว่าเหลือไว้ให้ตั้งสองหู

คุณผู้ชมยังไม่หมดยังไม่หมด
ยังมีคุณพ่อคนหนึ่ง ตัดผมให้ลูก

แต่สรุปแล้วตัดออกมามันเป็นทรงหรือเปล่า

ไม่รู้ล่ะยังไงซะตัดออกมา
มันเป็นทรงทรงหนึ่งที่ดูแล้ว
เออคุณพ่อคุณพ่อทำอะไรฮะ

กำลังวางแบบเหมือน เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย
ทำลายเป็นเหมือนสายน้ำเป็นคลื่น
ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็ไล่มา
นี่กำลังจะปลูกพืชขั้นตามบันไดเหรอ
แล้วเนี่ยคะเป็นผมทรงโบราณ
มันมันเริ่มไปกันใหญ่แล้วครับคุณพ่อ
ตัดไปตัดมา คุณลูกบอกว่าอ้าวคุณพ่อครับ ถ้าตัดแบบนี้ ยังไงดีคะครับ
ก็เอาผมวนรอบอุโบสถสามรอบ
แล้วก็เอาเข้าโบสถ์บวชเลย
อย่าลืมเอาขมิ้นทาศีรษะ
ให้ตัดผมไม่ใช่ให้โกนผม

เข้าโบสถ์เลยแห่นาคทั้งสามรอบ
เอาคิดดู ลูกเขาลูกผู้ชายผมยาว

จับตัดไส้เฮียนเลย
เนี่ยเอาดูจากจากแบบนี้นะจากแบบนี้นะ ไม่ใช่ นึกว่าลูกสาวไม่ใช่นะ
คือจากแบบนี้ตัดไปตัดมาพ่อคงเห็นว่าลูกเอ
ผมยาวเดี๋ยวพ่อตัดให้มันคงจะเข้าตรงเข้าตาลูก
เอาเป็นว่าแบบนี้ละกัน พ่อจัดให้
ยังโดนเทปัดเป๋จะเหลืออะไร
ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณลูกนะครับที่ได้บวชครั้งนี้ให้กับคุณพ่อ

พ่อตัดผมให้พ่อสะดวกแบบนี้
ถือซะว่ามันเย็นโล่ง